คุณผู้ชมคะช่วงนี้พาไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย

คือโรงเชือดโรงเชือดควาย
มีควายเพศผู้ตัวหนึ่งเนี่ยเขาเกิดอาการคุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปวิ่งไล่ควิดเพชรฆาตบาดเจ็บเลย
แล้วก็วิ่งตะเลิศหนีตะเลิศเปิดเปลืองเข้าไปในชุมชน
เหมือนกับจะไปขอความช่วยเหลือนะคะ

ตัดสินใจถ่ายชีวิตควายตัวนี้ค่ะ
นี่คือนายบุญยงนิ่มเรืองวัยสามสิบแปดปีนะคะ

ก็โชว์แผลให้ดูที่ถูกควายหนุ่มควิด

โดยก่อนเกิดเหตุนายทนศรีน้ำอ้อม
พ่อค้ารับซื้อวัวควายบอกว่า
ซื้อควายมาจากอำเภอกระสังสองตัว

ตัวหนึ่งเนี่ยถูกชำแหละไปขายเรียบร้อยแล้วล่ะ
ทีนี้กำลังจะนำอีกตัวไปชำแหละ
ปรากฏว่าจังหวะที่นายบุญยง
ผู้รับจ้างชำแหละกำลังจะจูงไปชำแหละเนี่ย
ควายตัวนี้ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
ดิ้นรนขัดขืนอย่างแรงจนเชือกหลุด
แล้วก็วิ่งไล่ควิดทำร้ายนายบุญยง
พอทำร้ายล้มลงก็เหยียบซ้ำอีก
จากนั้นก็วิ่งไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านเลขที่
ที่หมู่เก้าตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำ
เป็นบ้านของนายเสรีพงพนิษฐ์
รองประธาน สภาที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด

ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดที่จะชำแหละไปกว่าสี่กิโลเมตรค่ะ

ทีนี้นายเสรีบอกว่าเห็นสภาพของควายเนี่ย
ตื่นกลัวแล้วก็ระแวงไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย

ประกอบกับครอบครัวชอบทำบุญอยู่แล้วเลย
ตัดสินใจขอถ่ายชีวิตควายตัวนี้จากพ่อค้าในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เอาไปเข้าโครงการธนาคารโคกระบือให้เกษตรกรที่ยากไร้
นำไปเลี้ยงเพื่อแพร่ขยายพันธุ์ต่อ
รวมถึงการถ่ายควายครั้งนี้เนี่ย
บอกว่าต้องการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคล สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ